ผมพาไปขอไอ้ไข่กันต่อดีกว่าคุณผู้ชม
ของงวดวันที่หนึ่งนะเผื่อจะมีคนโชคดี
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เท่าไหร่เนี่ย เอาไหม วันนี้วันที่ยี่สิบ

ไปดูที่ลำลูกกาที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมครับไป
ขอโชคลาภจากวัดนิเทศราชประดิษฐ์ครองสิบสามลำลูกกาปฐุม
คึกคักมากนะฮะนี่ใครไปอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
ดูแลตัวเองด้วยชาวบ้านเอ่ยนักเสียงโชคเอ่ย
คนยังไม่ได้ก็ไปขอไอ้ไข่อย่างต่อเนื่องครับ
ครอบครัวนี้เขามาเหมารถตู้มาจากดอนเมืองครับ
ขอโชคลาภจากไอ้ไข่พร้อมกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่ขวบ
เขาเชื่อกันว่าการให้เด็กเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเด็กจะให้โชค
ให้น้องเนี่ยหยิบเซียมซียักษ์ขึ้นมาปรากฏว่าได้เลขขึ้นมาสามตัวนะฮะ
ตืดตืดตืดอะโชว์ให้ดูแบบนี้ทางครอบครัวก็บอกว่าอ้าว
เผื่อลูกหลานจะให้โชคนะก็เดี๋ยวจะกลับไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ต่อไปอะไรเนี่ย
อันนี้เขาก็ได้กันไปแบบนี้นะครับ
บ้านในพื้นที่ก็นำเครื่องเส้นไหว้มา
อันนี้เขาก็มีเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ชายสิอายุสี่ขวบนี่มา
นะครับนะฮะก็มาแก้บนเหมือนกันนะฮะหลังจากได้โชคเมื่องวดที่ผ่านมา
รับทรัพย์กันไปหลายหมื่นครับแล้วก็ยังมีการจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็นำเลขก้านทูบไปเสี่ยงโชคกันต่อไปด้วยนะครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาก็คึกคักกันทุกวันแหละครับ
มีคนแวะเวียนไปขอโชคลาภแล้วก็ไปแก้บนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกัน
ไม่เว้นแต่ละวัน มีฝาแฝดคู่หนึ่ง นะเขาก็เดินทางไป
คุณพัชรพรกับคุณพัชรพันธ์อายุยี่สิบสามปี
นะฮะนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงครับเพราะอะไร
งวดที่แล้วกับงวดก่อนได้รางวัลมาสองงวดติดเลย

นะล่าสุดถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเลขหนึ่งเจ็ดได้ไปสองหมื่นบาท
เอาก็มาแก้บนกันไปพร้อมครอบครัวเป็นคู่แฝดด้วย
ส่วนงวดนี้ขออีกเถอะกุมารเอ้ย
เขาก็จุดประทัดกันไปปั้งแล้วก็ได้เลขปลายประทัดกันมา
นี่โชว์ให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมลองดูเอาละกันนะฮะ
แล้วก็เลขก้านทูบมงคลด้วยนะคุณผู้ชมครับ

นอกจากนี้นักเสี่ยงโชคก็เช่นเคยครับ
ก็ไปดูในอ่างน้ำมนต์เลขโสรสสรตะทั้งหมดหกตัว
สีแดงเป็นตะงานแบบนี้จับกลุ่มกันแบบนี้
คุณผู้ชมก็ลองดูใครชอบเลขไหนกลุ่มไหน
ก็แล้วแต่จะใช้วิจารณญาณนะครับ
ยังไม่หมดเท่านี้ภาพที่เห็นคือร้านกาแฟ
ในพื้นที่บ้านดอนสวรรค์อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
ด้านหลังร้านเนี่ยเขามีสระน้ำและรูปปั้นพญานาคคู่
หน้าร้านก็เป็นร้านกาแฟชิวสบายแต่ด้านหลังนี่สิฮะนี่
พญานาคคู่ลำตัวสีเขียวสีทอง
แท่นหินตรงานแบบนี้ลักษณะหางมันพันกัน
ส่วนเสียนชูขึ้นไปคู่กัน
ใครมองเห็นจากด้านหลังของรูปปั้น
ก็จะเห็นว่าเสียงของพญานาคชูขึ้นไปคู่กันนั้น

เหมือนรูปหัวใจแบบนี้นะฮะก็สวยงามดีนะฮะ
เป็นคู่กันแบบนี้นะครับซึ่งเขาเรียกกันว่าปางนาคเกี้ยว
ทำให้ชาวบ้านที่แวะไปร้านกาแฟ
ก็ไปถ่ายรูปกันนะครับเหมือนมีการพอดรักกันอะไรแบบนี้
นะฮะแล้วก็ขอโชคลาภกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
เจ้าของร้านคือคุณน้อยภูพรมมีอายุห้าสิบปีบอกว่า
เคยไปไหว้พ่อปู่ที่คำชโนธแล้วได้ขอพร
แล้วก็สุดท้ายได้พรจากพ่อปู่ที่สามารถฝ่าฟันวิกฤตจนรอดพ้น
ก็เลยกลับมาสร้างรูปปั้นที่นี่ด้วยเงินทุนของตัวเองสองล้านกว่าบาทด้วยกัน
แถมยังฝันเห็นพ่อปู่แม่ย่ามามอบลูกแก้วสีแดงให้กับเขาด้วย
ก็เลยเชื่อว่ามันคือโชคลาภก็เลยสร้างรูปปั้นอันนี้ไว้